คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีการเปิดประชุมสนชนะครับ
ซึ่งก็มีมติเห็นชอบเรื่องของการแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์สามวาระรวด
ซึ่งคะแนนเสียงเป็นเอกฉันเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียงครับ
โดยคืนอำนาจให้กับพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชได้ครับ
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเลื่อนร่างพระราชบัญญัติแก้ไขพรบคณะสงฆ์
ซึ่งพลตำรวจเอกพิชิตควรเตชะคุปนะครับประธานคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
เป็นผู้เสนอพร้อมสมาชิกสนชขึ้นมาพิจารณาเป็นเรื่องด่วนของวันนี้ครับ
ขณะที่นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุไม่ขัดข้องหากสนชจะพิจารณาทันทีครับ
สำหรับเนื้อหาสำคัญของร่างพระราชบัญญัติ ฉบับที่เป็นการขอแก้ไขคือขอให้ยกเลิกความในมาตรา
เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ สอง

และให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระราชองค์การ
ซึ่งจากเดิมนะครับในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ระบุให้นายกรัฐมนตรี
โดยความเห็นชอบของมหาเทรสมาคมเสนอนามสมเด็จพระสังฆราชขอไปครับ
เสนอนามสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุด
โดยสมณศักดิ์ขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อม
เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชครับ
จากนั้นก็มีการเปิดโอกาสให้สมาชิกได้อภิปราย
โดยนายสมพรเทพศิษราสมาชิกสนชก็ได้ขอให้ที่ประชุมสนช.

เพื่อให้เป็นทางออกในการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ขณะที่ในตวงอันทชัยระบุนะครับ
ว่าวันนี้หากยังไม่ยอมปฏิรูปกฎหมายก็กำลังจะเห็นเป็นปัญหา
ก็เท่ากับว่าทำลายศาสนาไปในตัวครับ
ซึ่งทุกคนก็เห็นแล้วว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับอุบาสกอุบาสิกา
จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีคำวินิจฉัยว่าสุดท้าย
นายกรัฐมนตรีหรือมหาเทรสมาคม
ใครจะเป็นผู้เสนอชื่อสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ครั้งนี้จึงเป็นหนทางเดียวที่จะถวายคืนพระราชอำนาจให้ทรงแต่งตั้งเท่านั้นครับ